มาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
คุณผู้ชมเรื่องของรถเนี่ยตรวจสอบสภาพของรถให้ดี
เพราะบางทีมันเสื่อมมันน็อตหลุดตรงนั้นตรงนี้
เราอาจจะไม่ทราบนะฮะและอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้
ไปจอดข้างทางเพื่อไปซื้อผลไม้ไปซื้อแตงโมนะฮะ
จู่ไม่รู้มีล้อของรถคันไหนก็ไม่ทราบ
ปิวกระเด็นมาตกใส่รถแบบนี้
ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นด้ามยื่นนั่นคือเผลานะ
มาพร้อมกับเพราเลยครับนะฮะโอ้โหเจ้าของรถคือคุณลุงเจ้าของรถกระบะก็ตกใจนะ
ก็บอกอ๋อไม่เป็นไรก็ยังคงใจดีอะนะ
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีประกันเดี๋ยวก็เคลียร์กันไป
แต่ว่าเอามาเล่าเป็นอุทาหรณ์เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจของทั้งสองฝ่ายนี่แหละครับนะฮะ
ชื่อว่าคุณจุธาการมั่นคงอายุสี่สิบแปดปี
เธอก็บอกว่าเนี่ยนะไปจอดรถริมถนนอยู่ที่หน้าวัด
วัดทองธรรมิการรามถนนเศรษฐกิจอำเภอท่าทรายตำบลท่าทรายอำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรสาครก็ลงไปซื้อแตงโมนะฮะ
มาจากข้างไหนก็ไม่รู้แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างกระแทก
ไปดูรถของตัวเองโอ้โหเป็นรูเบอร์เลอร์เลยค่ะช็อกเลยทีนี้
หลังจากนั้นเขาบอกว่าทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะ
โพสต์บอกว่าลุงคนนึงเนี่ยนุ่งกางเกงขาสั้นสีตุ่นใส่เสื้อยืดหม่น
แล้วท่าทางเนี่ยเหมือนกับกรำงานมาหนักลุงเดินกึ่งวิ่งกระหืดกระหอบมา
แล้วคำแรกที่ถามคือโถลุงรถมีประกันหรือเปล่า
คือเธอนึกในใจเนี่ยนะคะแล้วลุงยกมือไหว้
คนแก่คาวพ่อยกมือไหว้เนี่ยตัวเธอบอกว่าเธอใจหล่นเลย
รับไหว้แทบไม่ทันแล้วก็บอกว่าลุงไม่เป็นไรนะ
ไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีแล้ว รถน่ะมันซ่อมได้นะลุงอืม
เห็นไหมคือเธอจิตใจดีมากพี่คนชุดน้ำเงินนี้
คือรถลุงเนี่ยมีประกัน
เธอยังบอกเลยว่ารถเธอบีเอ็ม

แล้วรถลุงจะไปยังไงล้อยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
เธอนึกในใจแบบนี้ อุตส่าห์มีใจเป็นห่วงลุงเขาอีก

อยากมีเงินเยอะจังเลยอยากจะเรียกรถมารับลุงด้วย
แล้วเธอก็รู้ว่าในรถมีเด็กน้อยนะรถของลุง
แบ่งขนมให้กับเด็กน้อยบอกว่ารอนานคงหิว
แล้วในโพสต์แบบจิตใจดีมากบอกว่าไปแล้วนะลุง
ขอให้หมดเคราะห์ต่อไปนี้ขอให้ลุงโชคดีนะลุง
นี่ค่ะคือเหตุการณ์ที่เธอเกิดขึ้นแล้วก็เล่าแบบยาวเลย
คือต้องบอกว่าเจ้าของรถใจดี
แล้วคุณลุงที่เป็นเจ้าของล้อที่หลุดมาลุงเองแกก็
คือแกยอมรับผิดอะนะก็วิ่งมาขอโทษขอพงขอโพยอะไรกันไปอย่างเงี้นะฮะ
คือก็ให้เป็นไปตามเรื่องของประกงประกันกันไป

ถูกต้องคือข่าวนี้ไม่ได้อยากโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
เพราะรู้แหละว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครก็อยากไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น

อย่าลืมนะคุณผู้ชมสำรวจพรบต่อประกันดูใบขับขี่อะไรให้เรียบร้อย

ก่อนที่จะใช้รถใช้ถนนแล้วก็พยายามตรวจสอบสม่ำเสมอ
เกิดมันเกิดอุบัติเหตุมาอย่างน้อยเนี่ยมันจะได้มีอะไรที่มันคุ้มครองอยู่ด้วยนะคะ
เธอเองก็ไม่ติดใจเอาความกับคุณลุงอะนะ
พี่ชื่นชมคุณลุงนะคือรถแกใช้งาน
รถขนาดนี้เก่าขนาดนี้ท่านยังทำประกันเอาไว้

เผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเนี่ยครับ
คือเขาบอกว่าที่เขาพูดเล่นกันนะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้โชคดีไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต